เรื่องของสลากรูปแบบใหม่กันก่อนนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของนายพัชระอนันตสินครับ
เป็นประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตรด้วยเนี่ย

หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ

เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เหมาะสมที่สุดในการจำหน่าย
ชุดหนึ่งห้าสิบบาทคุณผู้ชมนะฮะ

หลักเท่านั้นให้คุณผู้ชมเลือกนะฮะ

ก็คือเหมือนโต๊ะเต็งแบบนั้นเลย

เราจะไปซื้อใช่ไหมเราไปเลือกภาพ

คุณผู้ชมจะเลือกภาพอะไรก็ได้ในสี่หลักนี้
เช่นเป็นกระต่ายเป็นม้าเป็นวัว
เป็นหมาอะไรก็ตามทีเลือกไป

คุณผู้ชมจะเลือกหมูปีกุลหลักที่
เป็นกระต่ายจนครบสี่หลัก
ก็ถือว่าอาสี่ภาพแบบนี้ตามที่เราซื้อไป

ภาพตรงตามที่เลือกก็ถือว่าถูก

ค่ะนะฮะโดยออกรางวัล

เป็นอย่างไรจะคิดเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์
ของยอดจำหน่ายนะเช่นให้

สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ก็จะแบ่งมา
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินรางวัล หกแสนสองหมื่นสองพัน กับแปดสิบ บาท
แบ่งเป็นถูกรางวัลสี่ภาพตรง
ก็ได้ไปเนี่ยฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท ค่ะ
คิดเป็น หนึ่ง บาทต่อ หกพันสองร้อยยี่สิบ นะฮะแต่

โต๊ดสลับกันนะฮะไม่ตรงตาม

หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสาม บาท

แล้วหากไม่มีคนถูกรางวัลทั้งสองประเภทนั้น
เงินไปไหนเงินอยู่แต่ทบไปงวดหน้า
หมายความว่าคนถูกงวดหน้าจะได้เงินทบเป็นสองเท่าจากงวด

สมทบในประเภทที่มีคนถูกรางวัล

อันนี้เป็นเรื่องที่เราสมมุติตัวเลขขึ้นมานะแล้วก็
ที่กองสลากเขามีมติมา
มันยังไม่ผ่านทั้งหมดทั้งมวล
เรื่องของสุ่มเสี่ยงกับข้อกฎหมาย

ก็เลยต้องมอบหมายให้คณะทำงานไปหามรือกัน

เพื่อนำกลับมาเสนอบอร์ดที่ประชุมอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าบอร์ดชุดนี้หมดอำนาจไปก่อน
ก็ให้สำนักงานสลากเป็นผู้นำเสนอบอร์ดชุดใหม่ไปแทน

ธนวัฒนพลวิชัยหัวหน้าคณะทำงานศึกษาการ

เขาใช้คีย์เวิร์ดนี้นะเพราะว่าที่อื่นไม่มีใครทำแบบนี้

เป็นรางวัลจูงใจเหมือนหวยใต้ดิน
แต่รางวัลจ่ายดีกว่าหวยใต้ดิน

เบื้องต้นการจำหน่ายให้สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันมือถือ
แล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้น
จะมีการจำกัดอายุเบื้องต้น
ไม่ให้คนที่อายุต่ำกว่า๒๐ปีซื้อ

บัตรประจำตัวประชาชนต่าง

แล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ค้ารายย่อย
และผู้พิการเข้าถึงการจำหน่ายสลากรูปแบบใหม่ด้วย

อาจจะจำหน่ายผ่านทางแอปทางมือถือ
คนอายุต่ำกว่า๒๐ไม่ให้ซื้อ

เป็นการให้เขาใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุด